สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการที่คุณจะมาคว้าเงินแสนได้จากคำถามของคนไทยทั้งประเทศ
และกลุ่มคนที่จะมาช่วยคุณมีความสนุกสนานเฮฮาพร้อมทั้งได้เงินแสนก็คือผู้ช่วยของเราทั้งสามท่านในวันนี้นะครับ

ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ทั้งสามคนของเรานะครับประกอบไปด้วย
พลอย สวัสดีครับ สวัสดีครับ

สามคนนี้ใครจะมีสิทธิ์ไปคว้าเงินแสนนะฮะ

มาพร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ

อยู่ที่ สี่คนนี้โอ้โห

ขอเป็นอิงแล้วกันครับ

ชอบอ่านวรรณคดีไทยค่ะ

เรื่องวรรณคดีไทยหมดนะฮะ คุณบอลนี่เวลาเล่นตลกเล่นลิเกก็ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีไทย จะเอา
เหนาขุนแผน พายแก้วพายงามพระ พาย ไม่รู้สักเรื่องครับ นี่ไง ได้หมดได้หมด โว้ย แม่เราพูดมาได้ เอาใครดีจะเอาน้องเชอรี่หรือจะเอาพี่บอลหรือว่าบอกเพื่อน
พี่บอลแล้วกันครับมั่นใจ อ่ามา พี่ขุนแผน
มาเจิมน้องหน่อยมาเจอมาประเดิมน้องหน่อย ลงเท่าไหร่ดีครับ ไม่ใช่ปัญหาปัก สามเลยแล้วนะ จัดไป
เลยสามเหรียญสามเหรียญนะครับขอคำถามครับ ค่ะ อิงอยากถามคำถามนะคะ ว่าขุนแผนมีภรรยา
กี่คนคะ เออ นางลาวทอง มีนางลาวทอง มีพิมพิลาไลย นางวันทองถ้าถามผม มีใคร
สามคน ใช่ ประมาณสาม ปาร์กอะจำได้ไหมมีกี่คน ไม่แน่ไม่มั่น
ใจสองกับสาม สอง สองคนตัดไหมฮะ สองคนตัดไปก่อน สองคนดูน้อยไป

ถ้าหนูเลือกนะ หนูเลือกสี่

ประมาณนี้กลางๆ ไม่มากไม่ น้อยครับ

ถ้าตอบมาสามคุณได้สามเหรียญสะสมครับ

นางวันทอง นางแก้วกิริยา นางลาวทอง นางสายทอง และนางบัวคลี่ค่ะ

ใช่ใช่ใช่เฮ้ยพี่ ขอโทษนะฮะ
ทั้งหมดก็คือมี ห้า คนนะครับ ขอบคุณคุณบอลด้วยนะครับ
ค่อนข้างยาก เจอข้อยากข้อยากเอาไม่เป็นไรนะฮะ ครับผมยาก

วงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย
คนที่จะมาถามคำถามมีดังต่อไปนี้นะครับ
มีพี่สำอางนะฮะ มีน้องไบรท์นะครับ น้องปาล์ม แล้วก็น้องอันและซัน

ดูน่าจะ เป็นแบบวัยเดียวกันแล้วก็ผู้หญิงน่าจะมีเรื่องที่รู้เหมือนกัน นักศึกษา
โอเคอะน้องปาล์มแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อปาล์มนะคะขับ

เราเล่นไลน์แค่นั้นอะ

ไม่รู้ว่าจะถามเกี่ยวกับอะไรเอาใครมาช่วยดี

พี่เชอรี่มาช่วยน้องหน่อยมา
เอาเหอะมาถามเลือกพี่พิมพิไลนะพี่พิมพิไล

น้องอิงว่าไงครับ เชื่อพี่เชอรี่ไหม เชื่อร้อย

ตัวอักษรเขาอะไรมีสีขาว

เฉลยครับ

อะสีขาว อะ ลาย เฮ้ยลายสีขาว

ถูกแล้ว และกลมๆเนี่ยสีขาวและในกลมๆคำว่าลายเป็นสีเขียวไง เขียวขาว เออ
เชอรี่ ไล ไล่ ทางนี้ทางนี้ ดูมีความรู้ อันนี้
อันนี้ตอบเอาฮาหรือตอบเอารีบลูก

เฮ้ยมั่นใจอีกแล้วอะข้อนี้อะไรอะ

เรียกกล้องเข้ามาที่หน้าเนี่ยพี่ชอบมาก

ดูซิมีใครบ้างนะฮะ

พี่หน่อยน้องฝนและน้องนุ่น
โอ้โหมากันแบบว่าเยาวชนที่สาม

วันนี้มาทำรายงานที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนชลบุรีครับ
ในในผู้ช่วยเราจะเป็นใครดีนะฮะจะเป็น

หิวน้ำหรือว่าจะเป็นหมอเพื่อน
พี่หมอคะช่วยหน่อยนะคะ พี่หมอค่ะ ใครนะ

เพื่อนมาช่วยน้องหน่อยนะครับ

พี่หมอก็อย่าน้อยหน้านะเพราะว่าไม่มีใครได้เลยนะ

สามเหรียญคำถามจะเกี่ยวกับ

ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ
สัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่สำคัญนี่ก็คือ

ที่มันเนี่ยมันต่อๆกันอยู่เนี่ยครับ

ปลาโลมาที่อยู่ข้างหลังของน้องเต้ยเนี่ยนะฮะ

ก็นับจากข้างบนก็มีสี่ สี่เนาะ

สงวนไว้สำหรับเชอรี่
พี่ไม่ต้องจับเลนค่ะออกไปเลย ไม่ต้องซูม

ถ้าข้อที่ถูกได้สามเหรียญสามคะแนน

เอาล่ะรอบแรกผ่านไปนะฮะ

เพราะฉะนั้นเหมือนกับเริ่มใหม่นะปาร์คนะ
เอาละ วงล้อมหาชนมาครับเอาใหม่เอาใหม่

หมุนเลย Not.
น้องปาร์คของเรานะฮะ

เอาพี่พักได้ครับ อ่าพี่พักนะพี่พักแนะนำตัวหน่อยครับผม

เล่นที่ยูเนียนมอลล์ครับ อยู่ในห้างนี้ต้องเอา
พี่เชอรี่ครับ พี่เชอรี่มาช่วยน้องเลยมา หายใจไม่ทั่วท้องไงก็ไม่รู้
จะถามเกี่ยวกับยูเนียนมอลหรือไม่นะครับ
เราเหลืออีกเจ็ดเหรียญครับเจ็ดคะแนนลงกี่เหรียญดี
ก็ไม่ได้กันทั้งหมดแล้วก็ลงไปสามเลยละกัน

สามเลย ครับ ลงเลยนะสามเลยนะ เอามาสามเหรียญสามคะแนนขอคำถามครับน้องพักจ้า
คำถามของผมนะครับสำหรับวันนี้เราจะถามว่า Union Mall นะครับ
อ่าตั้งติดอยู่กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีอะไรครับ

เราไม่รู้ว่าสองฝั่งมันคือสถานีเดียวกันไหมอะ

เพราะว่าฝั่งซ้ายมือที่เป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวคือสถานีพหลโยธิน อ่า

เราตอบแบบเชอรี่เลยเรามั่นใจไปเลยเชอรี่
เรามาถูกทางแล้วคนจำเราได้ทั้งประเทศ

ลาดพร้าวกับพหลโยธินแต่ว่าปาร์คเป็นคนตัดสินใจเองครับ

ประสบการณ์ถือว่าเป็นครูสอนเรา อยู่ด้วยกัน

เฉลยนะครับ สถานีพหลโยธินนั่นเองครับผม อะรับไป

กลับมาเชิดหน้าชูตาได้ครั้งหนึ่ง นะฮะ เชิดได้เชิดได้ เครียด จริงอะเนี่ยอะ ประกาศ
อิงบ้างนะโอเค วงล้อมหาชนของอิงมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย

แล้วก็มีนะฮะคุณชูก้า

แล้วก็มีคุณเบนซ์ธนชาติ

ชูก้าอ๋อเชียร์ชูก้านี่เองนะฮะ

แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะพักเบรกแล้ว
หิวมาก งั้นเดี๋ยวจะ

ไปเซ เว่นบอกแค่นี้ ค่ะ
บอกแค่นี้เอาใครดีครับ
ก็ พี่บอลแล้วกันค่ะ

มาฟังคำถามจากคุณชูก้าครับ

คำถามคือสินค้าชนิดแรกที่เซ
เอเลเว่นขายเนี่ยคืออะไรค่ะ
ชนิดแรกที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นขายคือ อะไรนะฮะต้องบอกว่าสาขานี้เฮ้ย
ไม่ใช่สาขาที่เราพูดถึงในประเทศไทยนะครับ อ่าพี่บอลวิเคราะห์ อ๋อ เอางี้
นมจีบนี่พี่ดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ
พี่ว่านะถ้าใจพี่คิดนะ น้ำมัน

น้ำมันเนี่ยบางทีไปเติมเองมั่งอะไรมั่ง
ไปทางไหนมากที่สุดไปทางไหนมากที่สุดฮะ
ผมไปทาง มันมียากับน้ำมันเนี่ยแหละ

แล้วแล้วเทน้ำหนักไปทางไหนมากที่สุด
ขนมจีบแต่ไปละเหลือยาน้ำมันน้ำแข็งเทไหนเป็นมากที่สุดฮะ

เทมาทางน้ำแข็งมากกว่าเพราะว่า

อะหนูเทพี่ก็ตามหนูไป

นะถ้าน้ำแข็งหนูสุดยอด
แต่ถ้าไม่ใช่น้ำแข็งก็แล้วแต่
อะครับ

เอาละครับคำตอบอยู่ที่
ตอบว่า น้ำมันค่ะ นี่ มาเหมือนโซดานี่มาเหมือนโซดา เออ วุ้ส แหมฟัง ก็ก็เผื่อ
ประดิษฐ์เหมือนจะตอบน้ำแข็ง พี่บอลใหญ่น้องเลือกอะไร ใหญ่เลือกอะไร เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเถอะ น้ำแข็งอะ จริงเหรอ

น้ำแข็ง อยากให้กลับเป็นน้ำแข็งที่เขาเขามั่นใจ นี่พี่จับมือน้องเลย

ถ้าไม่ไม่พูดพี่จูบนะ โอ้หาเรื่องจูบน้องเลยนะ โอเคค่ะเพราะหนูกลัวพี่จะจูบนะคะก็เลย เลือกน้ำแข็งดีกว่าค่ะ เปลี่ยน
ตอบครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ว่า เอาละหยุดตรงนี้แล้วนะครับไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ น้ำแข็งค่ะ